มีประเด็นต่อเนื่องในโลกโซเชียล
แล้วเราก็ตามติดมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันนี้แล้ว
กับเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจของประชาชน
คือเด็กสองคนนะฮะก็เป็นเด็กค่อนข้างตัวเล็กหน่อย
เป็นเด็กด้อยโอกาสเป็นเด็กกำพร้านี่แหละ
ขโมยเงินสองร้อยบาทของวัด
แล้วก็ถูกผู้ปกครองในวัดเป็นสามีคู่หนึ่ง
นำไปจับขึงพืชกับต้นไม้คือมัดมือ
แล้วก็เอาเชือกลัดเอวไว้กับต้นไม้ต้นใหญ่กลางวัด
แล้วก็เอาหางกระเบนตีเข้าไปจนก็ค่อนข้างจะเจ็บเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า

คนทำเป็นพ่อแม่ของเจ้าอาวาสในวัดด้วย
แล้วก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารเงินด้วย
แล้วชาวบ้านก็บอกว่ามันเหมาะสมไหมกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น

แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมเจ้าอาวาสถึงยอมให้พ่อแม่
มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารภายในวัดด้วย

และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็ส่งเข้ามาคุยกันนะครับ

มีชาวบ้านออกมาขับไล่เจ้าอาวาสแล้วก็คนที่ก่อเหตุด้วยครับ
ชาวบ้านช่วยกันล้อมไว้ห้ามมันหนี

ไม่ใช้พระ

ของกินในเวลากลางคืนสั่งหมูย่างกินในกลางคืน

คนมาขับไล่พระรูปนี้ใช่พระไหมไม่
ใช่พระซื้อหมูย่างกินตอนกลางคืนบินทบาทเคยบินทบาท

ประเด็นนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นประเด็นต่อเนื่อง
หลังจากที่ในโลกออนไลน์เขาแชร์กันคือสองตายายผูกเด็กไว้กับต้นไม้
แล้วก็ทั้งตีแล้วก็ทั้งผูกก็คือพูดง่ายว่าประจานน้องเนี่ย
แต่เขาอ้างว่าเป็นการลงโทษหลังจากที่น้องขโมยเงินสองร้อยบาท
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลพวงก็คือเจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ยเป็นลูกชาย
ของคนที่ไปทำร้ายน้องถูกไหมฮะถูกต้องฮะนี่ฮะเรื่องราว
มันแดงขึ้นมา เพราะว่า เออขุดคุยกันไปต่างๆนานาทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากเพจแหม่มโพธิ์ดำเขาก็โพสต์ภาพ ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็มีข้อความบอกว่า ชาวบ้านเขาก็เลยขุดคุยไง
ขโมยเงินสองร้อยถูกลงโทษด้วยการขึงพืชกับต้นไม้แล้วฟาด
ลงโทษเด็กแบบแปลกของผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งในวัดทุ่งเหียง
แบบนี้ไม่เข้าข่ายทรมานหรือที่เอาเด็กไปรัดกับต้นไม้ให้อาบอาย
แล้วก็ผูกแขนดึงไว้พร้อมฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบไปดูแลกันหน่อย
โดยมีคนเข้าไปแสดงความเห็นจำนวนมากทีเดียวคุณผู้ชม
เห็นภาพนี้ก็ต้องสงสารเด็กเป็นธรรมดา
เด็กตัวแค่นี้ฮะคือเขาบอกว่าทำแบบนี้เพราะอยากให้เด็กได้ดี
หรือสมัยก่อนก็โดนกันมาแบบนี้ก็เป็นคนที่เม้นไปนะครับบางส่วนก็เห็นว่าการลงโทษแบบนี้จะทำให้เด็กอับอาย
สึกฝังใจรวมไปถึงการลงโทษด้วยการประจานเด็กเนี่ยคือการละเมิดสิทธิเสรีภาพและความเป็นมนุษย์ของเด็กหรือไม่ครับ อืมเป็นประเด็นสังคมที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้
แล้วก็เป็นบทเรียนด้วยนะคุณทัศนัยรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ใช่แต่น้องเนี่ยเป็นคนนะคะไม่ใช่วัวทั้งผูกทั้งตีแบบนี้
มันใช่หรือไม่ฝากเป็นข้อคิดให้กับสังคม
เพราะฉะนั้นใครที่ดูเราข่าวเย็นไทยรัฐไลน์มาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันหน่อยเนี่ยนะคะ
หลังจากที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ลงพื้นที่ไปเลยไปที่อำเภอพนัฐนิคมวัดทุ่งเหียงแห่งนี้แหละคุณทัศนัย
พอไปพบชาวบ้านกว่าหกสิบคนค่ะ
พอรู้ข่าวปุ๊บก็รวมตัวกันมาที่บริเวณวัด
มาขับไล่เจ้าอาวาสเหมือนภาพสักครู่ที่เราปล่อยไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยกับนางสังวานวันพิรุณ
เป็นชาวบ้านที่ดูแลน้องเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกิน
เธอเล่าแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเห็นนายพันทัศน์ชวันธนา
หรือที่น้องเรียกกันว่าตายงตายงนี่แหละ
เป็นคนในภาพเมื่อสักครู่ที่ทำร้ายเด็ก
พร้อมกับนางนีเป็นภรรยาของตายงเป็นเมียของตายงนั่นแหละ

ค่ะแล้วก็เป็นพ่อแม่ของเจ้าอาวาสด้วย
ยุ่งเกี่ยวเรื่องของการบริหารเงินในวัดด้วยเนี่ยนะคะ
ตายงกับ ยายนีนี่แหละมาส่งเสียงบอกว่า
ทุบตีไปแล้วก็พูดไปบอกว่านี่นะ
ดูดูเป็นตัวอย่างไว้ว่าอย่าขโมยเงิน
หากใครขโมยเงินต้องเจอแบบนี้
พอคุณสังวานเนี่ยเขาเห็นแบบนี้ปุ๊บก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามปราม
สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็ยอมหยุดนะ
ไม่ได้มีการเขี้ยนตีเด็กต่อนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่พมหรือว่าเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชมบุรี
ก็พอรู้เรื่องปุ๊บก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

นำตัวน้องสองคนเนี่ยไปแจ้งความไว้ที่โรงพักพนัสนิคมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่พมของชนบุรีพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
วิธีการนี้ก็คือเราถือว่ามันรุนแรงเกินกว่าเหตุค่ะ
เราก็วางมาตรการดูแลเด็กเอาไว้ค่ะ
ทางผอโรงเรียนก็บอกว่าจะเข้มงวดในการดูแลเด็กมากขึ้น
ก็คือโดยปกติทางโรงเรียนจัดครูไปดูแลเด็กที่วัดอยู่แล้ว
แต่พอเอิญเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยคุณครูกลับบ้าน
ใช่ก็เลยเกิดเรื่องขึ้น
จริงเขามีหน้าที่เป็นแบบดูแลภาพรวมของที่วัด
อันนี้ก็คือที่ที่คุณครูบอกแล้วก็ตัวน้องบอกนะคะ
ทางพมเนี่ยเราดูเรื่องเด็กเป็นหลัก
เราก็มาฟังเด็กก่อนนะคะว่าเด็กถูกกระทำอะไรบ้าง
แต่ว่าคือน้องกังวลว่ากลัวจะไม่ได้เรียนต่อที่นี่ทั้ง
ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ผอโรงเรียนก็บอกแล้ว
คือไม่ต้องเป็นห่วงก็คือน้องได้เรียนต่อที่นี่แน่นอน
น้องได้เรียนต่ออย่างแน่นอนนะนะครับ
จากนี้เนี่ยเมื่อชาวบ้านเห็นพระยักษ์เมื่อสักครู่นะ
คุณผู้ชมเห็นอยู่นะมีการขับไล่กันอยู่ก็
คือพระยักษ์เป็นลูกของตายายสองคนเมื่อกี้แหละ

นั่นแหละก็เลยรู้สึกไม่พอใจแหละ
ชาวบ้านก็รุมโหร้องขับไล่
ใช่พระไหมออกไปศึกไป
จากนี้ก็เขาบอกว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในการเป็นพระ

เมื่อสักครู่รถปลดทุกข์เองก็รายงานบรรยากาศมา
ชาวบ้านก็แบบไม่อยากให้อยู่ต่อนะ